คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่านค่ะมาพบกับใบตองรัชตะวันกันอีกครั้งในรายการ
มูแต่รู้มูแล้วต้องรู้เรื่อง เย้
แรกได้รับผลตอบรับดีมากมากต้องกราบ
ขอบพระคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาก
มีคอมเมนต์ตอบกลับมาหาพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นช่องทาง YouTube
ซึ่งใบตองกับพี่ทีมงานเข้าไปอ่านคอมเมนต์นะคะที่ทุกคนส่งกันมา
ก็มีทั้งคำชื่นชมคำแนะนำคำติชมติเตียนเข้ามาโหเยอะมากประมาณนึงเลยนะคะ
ก็ต้องบอกว่าปรับปลื้มใจดีใจมากนะคะ
ยังไงขอเป็นตัวแทนของทีมงานทุกคน
กราบขอบพระคุณทุกๆคำแนะนำทุกๆคำติชมทุกๆกำลังใจอีกครั้งด้วยนะคะเย้ เหมือนอยู่กันยี่สิบคนนะคะ อะเอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเนื้อหาของเรา
วันนี้เนาะเราจะมาพูดคุยกันใน อี พี นี้เนี่ยใบตองตอนแรกที่เห็นชื่อเรื่อง
ก็คุยกับพี่โปรดิวเซอร์ที่เขาส่งมาให้ว่าแบบเฮ้ย จริงป่ะ

เราก็เลยทำการหาข้อมูลเพิ่มเติมที่จะมาเล่าให้คุณผู้ฟังทุกท่านได้ฟังกันนะคะ
จริงๆตอนแรกก็มีแอบอึ้งงงๆไปเหมือนกันเนาะก็
เรื่องนี้ต้องบอกแบบนี้ว่าก็ยังเป็นข้อถกเถียงกันอยู่ในวงสังคมปัจจุบันเนาะ
ทั้งประเทศไทยเราแล้วก็ทั้งต่างประเทศด้วยหลายประเทศ
นั่นก็คือเรื่องของ กัญชานั่นเอง

ว่าบางคนก็บอกว่าเออมันควรที่จะเปิดเสรีไหมหรือไม่ควรยังไง
แต่ตอนนี้ก็ทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่ากัญชาเนี่ยปลดล็อกออกจากบัญชียาเสพติดให้โทษแล้ว
ก็คือไม่ผิดกฎหมายแล้วนั่นเอง
แต่กัญชาเกี่ยวอะไรกับเรื่องของความมูใช่ไหม
สะดุดตาสะดุดใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากค่ะว่ากัญชามีความเกี่ยวข้องกับองค์พระศิวะค่ะ
คุณพระ คุณพระศิวะเนี่ยแหละค่ะ คุณพระคุณเจ้าใช่
ใช่ค่ะฟังไม่ผิดค่ะกัญชานี้มีความเกี่ยวข้องกับองค์พระศิวะ
ซึ่งเป็นหนึ่งในมหาเทพของศาสนาฮินดูที่เรารู้จักกันนี่แหละเนาะ
ท่านทรงโปรดกัญชามากเป็นพิเศษเลยนะคะ
โปรดมากถึงขั้นที่ว่าพรามหรือว่านักบวชของศาสนานั้นนะคะ
มักจะนำกัญชามาใช้เป็นเครื่องสักการะบูชาในพิธีการสำคัญสำคัญของพระศิวะเจ้ากันเลยทุกคน

ตื่นเต้นใช่ไหมแล้วก็ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้มาก่อนใช่ไหม

ใบตองก็ไม่เคยเหมือนกันก็เลยไปหาข้อมูลไปล้วงลึกมา
ซึ่งมันมีบทความจริงนะคะที่เป็นทั้งของไทยทั้งบทความของต่างประเทศ

มัน ทำทำทั้งวันทั้งคืนไม่

ตรงเก็บตัวทำกันบ้านนานมาก
ทำการบ้านหรือทำอะไรคะนานขนาดนั้น
จริงต้องบอกว่าหลายคนยังไม่ไม่รู้เรื่องนี้แล้วใบตองเองก็เพิ่งจะรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะคะ
เพราะว่าพระศิวะก็เป็นมหาเทพที่เราเคารพสักการะบูชา
รวมไปถึงคนอื่นก็มีความเคารพบูชากันเป็นจำนวนมากถือว่าทั่วโลกจะต้องรู้จักองค์พระศิวะใช่ไหมคะ

มาถึงจุดนี้หลายๆคนคงอยากจะทราบข้อมูลกันแล้วว่า
การนำกัญชามาบูชาต่อองค์พระศิวะ มีจริงๆเหรอทำได้จริงๆเหรอ
ถ้าอย่างนั้น พร้อมแล้ว เราจะไปมูกันให้รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่องไปกันเลย
มา ปรบมือก่อน เดี๋ยวไม่มีคนปรบ
เรื่องอาจจะจริงจังนิดนึงแต่เราจะเล่าให้มันเหมือนจะไม่จริงจัง

วันนี้ใบตองต้องขออนุญาตนำเนื้อหาจากบทความที่ไปเจอมารวบรวมกับเนื้อหาข้อมูลอ้างอิงอื่นๆเนาะ
ที่มีความน่าเชื่อถือทั้งของไทยของต่างประเทศเอามาสรุปมาย่อยให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ
ที่สำคัญก็คือต้องบอกแบบนี้ว่าทางรายการของเรามีความประสงค์ดีอย่างจริงใจนะคะ
ข้อมูลที่เราเตรียมกันมามันมีที่มามีหลักฐานอ้างอิงที่ชัดเจน
เราไม่ได้ทำการแต่งเนื้อเรื่องหรือเนื้อหาเพิ่มเติมแต่อย่างใดเลย
ไม่ได้มีความต้องการที่จะให้ข้อมูลที่จะนำไปกล่าวหาโจมตี
หรือทำให้เกิดความเสื่อมเสียเสียหายกับองค์เทพองค์ใดองค์หนึ่งเลยนะคะ
ซึ่งต้องบอกว่าตัวใบตองเองตัวทีมงานทุกคนเองก็ถือว่านับถือองค์พระศิวะเหมือนเหมือนกันนะคะ
ยังไงกราบขออนุญาตทุกท่านมาณโอกาสนี้ด้วย
มาเริ่มกันเลยก่อนที่จะพูดถึงเรื่องของกัญชาที่มีความเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือองค์พระศิวะยังไงเนี่ย
จะเล่าเรื่องราวคร่าวของกัญชา
เชื่อว่าหลายๆคนรู้ว่ากัญชาเนี่ย สรรพคุณคืออะไร
ที่เรารู้กันเมื่อก่อนนะนะก็คือจะมีสารที่ก่อให้เกิดความมึนเมา
แต่สรรพคุณบางอย่างของเจ้ากัญชาก็สามารถนำมารักษาโรคใช่ไหมคะ
อย่างที่บอกว่าเอามาใช้ทางการแพทย์ได้
หรือเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าเอามาใช้ในเรื่องของสุขภาพการนอนหลับบ้างละนั่นนี่นู่นแก้ปวดหัวอะไร

ใช้คำว่าคลายเครียดกับสรรพคุณบางอย่างของเจ้ากัญชา
รวมถึงบางประเทศค่ะเขาก็จะนำกัญชาไปใช้ทางด้านสันทนาการ
สันทนาการรื่นเริงบันเทิงเลยจ้า
แล้วก็นำมาใช้ในเรื่องของความเชื่อศาสนา อย่างเช่นในประเทศอียิปต์นะคะ
ในสมัยโบราณกาลนานมาก
กัญชาเพื่อเอามาปกป้อง
ต่อต้านศัตรูปีศาจร้ายอะไรต่างอย่างนี้เลยนะ
อันนี้คือตามคติความเชื่อของคนอียิปต์ในยุคสมัยโบราณนะ

ฝรั่งอะชาว ยุโรปตอน เหนือในยุคสมัยโบราณเช่นกันเนี่ย อ่าฝรั่งอะอะ
เขาก็มีคติความเชื่อว่าการใช้กัญชาจะสามารถให้เราเหาะเหินเดินอากาศ
บินลอยไปกราบสักการะบูชาต่อองค์เทพเจ้าได้โดยตรง
นึกภาพนะเวลาเราเหาะเหินเดินอากาศได้เราจะนึกถึงใคร

เพราะพี่ตูนอยากเห็นคนยุโรปบินได้

เอ๊ะหรือเมื่อตอนนี้คนไทยเมื่อก่อนคนยุโรปต้องบอกงี้

เหมือนจะตลกแต่อันนี้คือเรื่องจริงมันมีที่มาที่ไป
เหมือนจะไม่ได้สาระแล้วเนี่ยมา เข้าสาระดีกว่าส่วนประเทศอินเดียก็คือ
ถึงประเทศที่อยู่รอบข้างอย่างเนปานบังกลาเทศปากีสถาน
เขานับถือศาสนาพรามฮินดูเป็นหลัก
ก็เลยจะมีความเชื่อในองค์เทพ
และมีความเชื่อในเรื่องของกัญชาด้วยตั้งแต่โบราณ
จนถึงปัจจุบัน

มาค่ะเข้าเรื่องจริงแล้วจริงจัง
ศาสนิกชนฮินดูเนี่ยเขาจะเรียกกัญชาว่าบังหรือพัง
ในภาษาของเขาเนาะจริงสามารถเรียกได้สองแบบเลยนะคะ

เอาจริงบังหรือพังใช่ไหม ใช่

บางคนไทยเราจะส่วนใหญ่จะเรียกเป็น
เหมือนเป็นแขกอาบังใช่ไหมคะ
อะไม่ได้บูลลี่นะอา บังแบบอาบัง ขายถั่ว อืม ใช่
ใช่เราก็จะรู้จักว่าบังเหมือนเปรียบเสมือนแบบเชื้อชาติที่เป็นแขกเป็นพี่อะไรแบบนี้
แต่จริงแล้วเขาจะเรียกเจ้าตัวกัญชาว่าบังหรือพัง

ไม่ว่าจะบังหรือพังก็หมายถึงกัญชานี่แหละ
ในสมัยก่อนเหล่านักบวชหรือว่าผู้ที่ถือศีลเขาจะเชื่อกันว่า
บังเป็นสมุนไพรขององค์พระศิวะเจ้าที่ทรงโปรดประทานมาให้แก่มวลมนุษยชาติ
มีบทบาทมาตั้งแต่โบราณสมัยยุคพระเวทก็คือคัมภีร์ของศาสนาฮินดู
ย้อนกลับไปก็ สองพัน ปีก่อนคริสตกาล ยาวนานมาก
ซึ่งกัญชาแล้วก็สมุนไพรอื่นๆเนี่ยนะคะก็ถูกเอ่ยถึงถูกจัดเรียงเอาไว้ในคัมภีร์ยชุรเวท
มีความหมายตามภาษาสันสกฤตแปลว่า ศาสตร์แห่งชีวิตค่ะ
เราอาจจะเคยได้ยินชื่อของคัมภียชุรเวศบ้าง
คัมภีร์นี้ก็บอกถึงการรักษาโรคแบบดั้งเดิมจนถึงปัจจุบัน
ซึ่งวิธีการตามแบบฉบับยชุระเวทเนี่ยก็ถูกนำไปใช้กันแพร่หลายแบบทั่วโลกเลยนะ
ในฐานะว่าเป็นศาสตร์แห่งทางเลือกเลย

บังเนี่ยค่ะยังถูกนำมาใช้ในการสักการะบูชาต่อพระศิวะ
ซึ่งบังจะถูกนำมาใช้ดื่มนะคะ
ดื่มโดยผู้สักการะต่อองค์ท่าน ในพิธีบูชายัญ หรือพิธีกรรมต่างๆของศาสนา
รวมถึงบังก็จะถูกนำมาใช้ในการนั่งนั่งโยคะสมาธิอะ
อย่างเช่นท่านั่งพักติโยคะ
ซึ่งหมายถึงการแสดงความจงรักภักดี ความศรัทธาต่อองค์เทพ
เหล่านักบุญนักบวชที่ศรัทธาต่อองค์พระศิวะ
ก็จะนั่งท่านั่งโยคะสมาธิแบบนี้
แล้วก็ใช้บังไปด้วยอะไรแบบนี้
แล้วในคัมภีร์อาถรรพเวท
หรือศาสตร์แห่งเครื่องรางที่เรารู้จักกัน
ก็บรรยัติให้กัญชาเนี่ยเป็นหนึ่งในห้าพืชศักดิ์สิทธิ์นะ

ใช่ เอาไปใช้เป็นยา
แล้วก็ถูกเขียนเอาไว้ในพระคัมภีร์ฉบับนี้เมื่อ หนึ่งพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล

ไม่มีความเชื่อใดในโลกนี้
ที่จะให้ความสำคัญแก่กัญชา
มากไปกว่าศาสนาอื่นที่อยู่ในฝั่งเอเชียใต้อีกแล้ว
นั่นแหละค่ะ ใช่ ก็พวกอินเดีย เน
เนปาน ปากีสถานต่าง
ก็เรียกขานพืชศักดิ์สิทธิ์ของตัวเองเนี่ย
ว่า นี่คือโอสถพระศิวะ

เอาพูดตรงๆเจอใบกัญชาหรือ

นี่คือโอสถหรือยาของพระศิวะ
เป็นสมุนไพรที่มีตำนานความเชื่อแบบ

มาก ๆใช่ โอเค แต่เราก็ไม่รู้ว่าอยู่ๆจะไปเกี่ยวข้องกับพระศิวะได้ยังไงเนอะเพราะว่าเพราะว่าใบกัญชาถือว่าเป็นหนึ่งในพืชศักดิ์สิทธิ์ก็จริงแต่ว่า ไปปลักไปปลักกับองค์พระศิวะได้ยังไงอะอืมใช่ อืม อืม อืม มาเกี่ยว พันได้ไงใช่ ไหม ก็มันมีมันต้องมีความ ไปจูนติดยังไงนะ ใช่ไหม เออ
เกี่ยวข้องเกี่ยวพันว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงจะใช้กัญชา
ในการบูชาองค์พระศิวะพระศิ
วะเนี่ยค่ะเป็นหนึ่งในมหาเทพของศาสนา

ตามคติความเชื่อตำนานของฮินดูเขากล่าวเอาไว้แบบนี้ว่า
กัญชาเกิดจากการกวนเกษียณสมุทร
จำได้ไหมตอนเรียนรามเกียรติ์จะมีการกวนเกษียณสมุทร
เพื่อนำน้ำอมริตมีการแย่งกันอะไรประมาณนี้ค่ะ
ในระหว่างการทำพิธีอยู่
พญานาคาราชก็คายพิษออกมาสู่ฟองคลื่น
ทำให้น้ำทิพย์เนี่ยเกิดเป็นพิษขึ้นมา
แล้วก็ความที่พิษเนี่ยจะไหลตกลงมาบนโลก
แล้วมันจะเกิดอันตรายกับมวลมนุษยชาติ

ก็มารองรับด้วยการกลืนกินฟองพิษนั้นไปทั้งหมดเลย

เมื่อองค์พระศิวะกลืนพิษลงไป
ก็เลยทำให้ตัวของพระองค์เนี่ยมีอาการปวดแสบปวดร้อน
กลายเป็นที่มาว่าทำไมบริเวณคอของพระศิวะนั้นเป็นสีดำ อ๋อ เราเจอตามรูปปั้น ถ้าแบบเป็น อ่ งค์ที่ใหญ่ๆหน่อยอะเรา จะเห็น detail ว่าตรงคอ อื ใช ม อา อืม

จะพูดว่าพระองค์เนี่ยคอเป็นสีดำพระสอสีดำ
เพราะกลืนพิษของน้ำอมริตนี้ลงไป

ลามไปถึงท้องเลยแล้วไม่มีทีท่าว่าจะหายเลย

พิษและบาดแผลที่เกิดขึ้น

แล้วก็เสกให้เป็นสมุนไพร
เพื่อทำการรักษาตัวเองจนหายดีเลย
และแน่นอนว่าสมุนไพรที่ว่านั่นก็คือ

นี่ไงมีความเกี่ยวพันธุ์แล้วเกี่ยวข้องแล้วใช่ไหม
กัญชาเกี่ยวกับพระศิวะได้ยังไง
ในตำนานเขาเรียกกัญชา

ซึ่งแปลว่าเกิดจากกาย
แล้วก็เสกให้สมุนไพรนี้รักษาตัวเองให้หาย
เราก็เลยเรียกกันว่าอังกาศ
ซึ่งแปลว่าเกิดจากกาย
และก็กายของพระศิวะด้วยนะคะ

กัญชาจึงเป็นทิพย์โอสถและถูกขนานนามอีกว่าเป็น
ย่าศักดิ์สิทธิ์หรืออาหารของพระเจ้าเลยค่ะ
หลังจากกวนเกษียณสมุทรน้ำอมริตล่ะ
น้ำอมริตที่เกิดขึ้นหลังจากการกวนเกษียณสมุทร
มีการแย่งชิงกันใช่ไหมระหว่างเทพอสูร
ก็เลยทำให้น้ำอมฤตส่วนหนึ่งหล่นสู่พื้นโลกร่วงเปาะเปาะเปาะ

น้ำเหมือนอะไรนะเหมือน น้ำหยดลง หินนะทำไม หยดน้อยจัง

แล้วก็เลยงอกเงยออกมาเป็นต้นกัญชาค่ะ
ตามตำนานเหตุการณ์ต่างเหล่านี้ก็เลยทำให้กัญชา
กลายเป็นตัวแทนสมุนไพรของพระศิวะ
ที่ใช้สำหรับรักษาโรคภัยต่างนั่นเอง

คุณผู้ฟังพอจะเข้าใจแล้วนะว่า
ความเป็นมาของกัญชากับองค์พระศิวะมีความแบบเชื่อมโยงกันยังไง
ทีนี้เราจะพูดถึงว่าทำไมถึงนำกัญชามาใช้ในพิธีกรรมของศาสนาฮินดูกัน
แล้วทำไมจะต้องบูชาด้วยกัญชาหรือบังอย่างที่เราเรียกกันเนาะ
คุณผู้ฟังเคยได้ยินเทศกาลมหาศิวราตรีไหมคะ?
เคยได้ยินไหม งาน ใหญ่เลยอะ เคย เคย
อลังการเลย คืองานเทศกาลมหาศิวราตรีเนี่ยนะนับว่าเป็นเทศกาลประจำปีของชาวศาสนิกชนฮินดูโดยเฉพาะคนที่นับถือแล้วก็ศรัทธาในพระศิวะเจ้าเขาจะจัดขึ้นในช่วงประมาณช่วงฤดูหนาวของประเทศซึ่งก็อยู่ในช่วงแบบกุมภามีนาด้วยอะไรแบบเนี้ยเขาจะจัดที่ประเทศอินเดียกันแล้วก็ประเทศที่นับถือฮินดูเป็น

อ๋ อ ช่วยให้เข้าสมาธิ อะไรแบบนี้ซึ่งสมาธิ แล้วก็สูบกัญชาไปด้วยก็อาจจะทำให้เราแบบ สงบ เอื อมี สติอยู่กับตัวเองอะไรประมาณ นี้ แหละ ใช่ ไหมแล้วนอกจากการสูบกัญชาภายในงานเทศกาลศิวราตรีนะก็จะมีการนำใบกัญชาตากแห้งเมล็ดแล้วก็อ ม อ่า อ่า อ่า อ่า ก้านใบอะค่ะมาบด ต้องมาบดรวมผสมกับเครื่องเทศแล้วก็เครื่องปรุงต่างๆและเขาจะเอาไปต้มออกมาเป็นเครื่อง อืมอืม
ชนิดนี้เขาก็เรียกว่าบังนั่นเองอืมบังเนี่ยจะหมายถึงมีส่วนผสมของกัญชาแหละแน่นอนถ้าเราได้ยินกันที่ อินเดีย อ๋ออันอันนี้แอบสงสัยเพราะ ถ้าสมมติเป็นกัญชาแบบ ใบอย่างเดียวอะ เพราะด้วยความมันเขียวเนาะมันจะเหม็นเขียวไหมเขาก็เลยอ๋อเขาก็เลยอาจจะแบบเอาเครื่องเทศเอา เอา เอ อ อืม อืม อืม ใช่ มันจะมีกลิ่นส่วนตัวของมัน อืม ผสม ดื่ม ง่าย ขึ้นใช่เอามาบดให้มันเหมือน ด
สมุนไพรต่างอาจจะแบบช่วยหลายด้านไงเลือดลมอะไรอย่างนี้มาผสมผสานกันใช่จริงบังอ่ะสามารถดื่มเพียวได้นะคะหรือบางคนอย่างที่บอกว่าผสมเครื่องเทศอะไรต่างไปแล้วก็จะไปผสมกับนมจืดสังเกตว่าเวลาเราไปวัดแขกหรือไหว้พระศิวะเขาจะถวายนมจืดกันใช่ไหมเขาก็จะนำบังเนี่ยที่เป็นกัญชาเนี่ยบดกับเครื่องเทศไปผสม

ในงานเทศกาลช่วงที่ทำพิธีสวดด้วยนะคะ
แทนการรับประทานอาหารที่ต้องอดอาหารไป
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งประเด็นสำคัญที่คุณผู้ฟังอาจจะสงสัยว่า
การใช้กัญชาในประเทศอินเดียหรือว่าเพื่อนบ้านของเขาอะนะ
มันไม่ผิดกฎหมายใช่ไหมเหมือนเหมือน บ้านเรา ตอนนี้ใช่ไหม อ่าอ่า อ่าอ่าอ่าอ่า
ซึ่งความจริงนะคะการใช้กัญชาอย่างในประเทศอินเดียก่อนนะ
ยังถือว่าเป็นสิ่งผิดกฎหมายอยู่
แต่เขาก็จะมีข้อยกเว้นเป็นแบบกรณีกรณีไปเนาะ
อย่างเช่นในงานเทศกาลมหาศิวราตรีงานใหญ่ประจำปีอย่างนี้ค่ะ
งานเกี่ยวข้องกับศาสนาต่างก็จะมีการได้รับการยกเว้น
รวมถึงบางรัฐก็จะได้รับการยกเว้นเช่นกัน
ก็คือเป็นเขตเขตโซนโซนอะไม่ได้ห้ามทั้งหมด
แล้วก็ไม่ได้เปิดทั้งหมด
แล้วร้านจำหน่ายกัญชาก็จะต้องได้รับการรับรองจากรัฐบาลก่อนด้วย
อย่างเช่นยกตัวอย่างเหมือนพุชกา
จำหน่ายเหล้าเบียร์แอลกอฮอล์เนี่ยค่ะห้าม

หรือว่าอย่างรัฐคุชราชเนี่ยก็
สุขเบิกบานสำราญกันทั้งงานเลย จริงๆมันเป็นเกร็ดความรู้เพิ่มเติมแหละเนาะว่าไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการบูชาและแต่บางเขตบางรัฐของในอิน
เดียเท่านั้นแหละที่เขามีการใช้ได้หรือว่าบางเขตที่เขา สามารถเอามาใช้ทางด้านศาสนานะคะก็เขา ก็จะมาประยุกต์ อืม อืม
แล้วยังอยู่อยู่อ่ะไปดูดหรือว่าไปไม่ได้น่ะโดนจับน่ะจ้ะ
ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าแบบแต่ละประเทศเนาะ
แต่ละรัฐแต่ละเขตไม่ใช่แค่ทางอินเดียหรอก
ต่างประเทศยุโรปยุโรปมันก็ไม่เหมือนกัน อืมไม่ได้เสรีกันหมดขนาดนั้นนะคะ อืม
มาถึงช่วงสรุปกันแล้วจ้าทุกคน ตอนนี้รู้กันแล้วใช่ไหมคะ
ว่ากัญชาเนี่ยมีที่มาที่ไปแบบ ลึกซึ้งตั้งแต่สมัยโบราณกาล
ก่อนคริสตกาลอีกนะแล้วก็รู้แล้วว่านอกจากจะนำไปรักษา
ภัยไข้เจ็บต่างก็มีความเกี่ยวพันธ์ทางด้านศาสนาด้วย
ซึ่งแต่ละประเทศก็จะมีกฎเกณฑ์ข้อห้ามต่างกฎหมายต่าง
ตามแต่ละเขตแต่ละโซนแต่ละรัฐแยกออกไป
แต่ว่าสำหรับส่วนตัวใบตองก็คิดว่า
จริงแล้วถ้าในประเทศไทยตอนนี้ก็ไม่ได้ผิดกฎหมายแล้ว
แล้วก็ควรใช้ให้มันถูกประเภทถูกการละเทศะตามความเหมาะสมดีกว่าใช่ไหม
เพราะว่าบางทีถ้าเกิดว่ามันมากเกินไปมันก็ไม่ดี
คือทุกอย่างแหละอะไรที่มันมากไปมันก็ไม่ดี
เอาให้อยู่ในความพอดีแล้วกันความแบบเหมาะสม
แล้วก็ไม่ก่อให้เกิดโทษกับตัวเองไม่ก่อให้เกิดอันตราย
ความเดือดร้อนกับผู้อื่นอะไรแบบนี้ก็ก็ถือว่าโอเคนะคะ
ถ้าเราจะพูดกันในเมืองไทยตอนนี้เนาะ
เป็นยังไงบ้างคะเรื่องราวเกี่ยวกับกัญชากับองค์พระศิวะ
ไม่น่าเชื่อว่าจะมีความเกี่ยวพันกันได้มากมายขนาดนี้

เราจะได้เห็นคนเริ่มเอาไปบูชากันไหม อืม
คิดว่าคนไทยอาจจะยังไม่ค่อยรู้เท่าไหร่
เรื่องเกี่ยวกับกัญชากับองค์พระศิวะ
แต่ถ้าฟังแล้วอาจจะมีคนเอาไปถวายก็ได้นะ
ไม่แน่เออก็ลองดูหรือเราจะลองก่อนดี
ยังไง เคลิ้มไหมคะลอยไหมคะกับการฟังเรื่องราวของกัญชากับการบูชาองค์พระศิวะในวันนี้เนาะ
หรือว่าคุณผู้ฟังท่านไหนท่านใดเคยไปร่วมพิธีกรรมงานมหาศิวราตรี
ใครเคยไปเราอยากไปเหมือนกันเนาะแต่ว่าตอนโควิดก็ไม่ได้เดินทางไปไหนกันไงใช่ไหม
ช่วงนี้อาจจะเป็นโอกาสดีเนาะอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปกันในปีหน้า
หรือใครเคยไปมาอยากจะแชร์อยากจะเล่าเรื่องต่อส่งมาได้เลยนะคะอีเมลนี้เลยค่ะ
เดี๋ยวหาข้อมูลมาเล่าหรือใครอยากจะแชร์เรื่องอื่น
เรื่องเกี่ยวกับความมูเตลูพิธีกรรมความเชื่ออะไรที่น่าสนใจ
อยากจะให้เราเนี่ยหาข้อมูลมาให้ก็ส่งมาได้ที่อีเมลเดียวกันเลยนะคะ
และใน อี พี ต่อไปยังไงดีคะพี่ ยังไงดี
เราก็พูดถึงเรื่องขององค์พระศิวะใช่ไหมตอนหน้าเอาเป็นเรื่องของลูกพระศิวะไหม
ลูก ลูก ลูก ลูกคือใครเทพองค์ไหนยังไง พ่อลูกเหรออ่า
เพราะฉะนั้นรอติดตามนะคะห้ามพลาดกันนะคะ
คุณจะได้ไม่พลาดเรื่องราวที่น่าสนใจ
พวกเราพร้อมนำเสนอให้กับคุณทุกท่านได้รับชมรับฟังกัน
แล้วกลับมาเจอกันครั้งหน้านะคะ
เราจะไปมูกันให้รู้ มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
มูแต่รู้ มูแล้วต้องรู้เรื่อง